มีข่าวลือว่ากำนันนกอาจจะหลุดคดีได้

หอบเอกสารรายงานคดีกำนันนก
ไปพบกับนายกเศรษฐาทวีสิน
ท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง

ท่านนายกเศรษฐาเข้าบ้านพิษณุโลกครั้งแรก

แล้วก็รับนโยบายปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพล

และมีตำรวจไปล้อมหน้าล้อมหลัง

เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าตำรวจนั้น
ต้องไม่เป็นไม้ค้ำยันให้กลุ่มผู้มีอิทธิพล
พร้อมย้ำว่าคดีนี้สอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
หลักฐานพยานสืบสาวไปถึงใครออกหมายจับต่อไปแน่นอนครับ
จะมีออกหมายจับเพิ่มจากตำรวจหกนาย
ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่ให้รอดู
จะมีเพิ่มมากกว่าหกไหมให้รอติดตามนะครับ
ส่วนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่เจอเนี่ย
ที่ถูกถอดแล้วเอาไปทิ้งน้ำแม้จะจมน้ำไปแล้ว
โจ๊กย้ำอีกครั้งหนักแน่นยืนยัน

เพื่อเป็นหลักฐานมัดตัวคนทำผิดทุกคน
ขอเวลาอีก สามถึงสี่ วันคาดว่าจะสรุปคดีนี้ได้
ในหนึ่งสัปดาห์ไม่ซับซ้อนฮะ ค่ะ

แอมสายนายนั้นซับซ้อนกว่าอีกอันนี้ไม่ซับซ้อน
ทรัพย์สินบ้านกำนันนกยังไม่ได้ไปอายัด

รอตรวจสอบว่าจะมีเรื่องหัวประมูลโครงการหรือไม่อย่างไร
ถ้าพบว่าเกี่ยวข้องก็จะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน
อาจจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ในอนาคตได้
ก็จะเห็นนะฮะของแพงหรูหรารถเยอะแยะมากมาย

โจ๊กวันนี้อัปเดตข้อมูลแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกกลุ่มที่เกิดเหตุแล้ววิ่งหนีตะเลิศเลย

อันนี้ผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว
อีกกลุ่มคือร่วมทำลายวัตถุพยานหลักฐาน

กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่พาสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาล
กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่สามเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ส่วนตำรวจที่ออกหมายจับไปแล้วนั้นทั้งหมดรับสารภาพ
บิ๊กโจ๊กบอกเลยครับแม้ตอนแรกจะโกหก
แต่พอสอบปากคำสุดท้ายสารภาพสิ้น

คนถามผมมาก็เยอะถามพี่มิ้วก็เยอะว่า
เขาจะหลุดหรือเปล่าเพราะโลกออนไลน์แชร์ประเด็นนี้กันเยอะ

คือแบ่งรับแบ่งสู้ในทุกข้อกล่าวหา
คำให้การกำนันนกคือบอกว่าหน่องยิง
แต่ตัวกำนันนกไม่ได้เป็นคนสั่งให้เขายิงสักหน่อยค่ะ
แต่มีพยานหลักฐานเอาผิดได้ถึงที่สุดครับ
และยืนยันว่ากำนันนกไม่มีทางหลุดคดี
จะโยงไปถึงสวยสติ๊กเกอร์หรือไม่ต้องตรวจสอบต่อไป
โยงถึงใครดำเนินคดีหมดเด็ดขาดไม่ละเว้น
ฟังคำยืนยันจากบิ๊กโจ๊กตรงนี้ฮะ
อ๋อ

กำนันนกยังไงก็ไม่มีทางหลุดรอดจากคดีนี้นะครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราขอมัดออกหมายจับเนี่ย
ศาลยังเชื่อในพยานฐานที่เรามีนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีทั้งคำให้การยืนยันนะครับ
ทั้งพยานแวดล้อมนะครับยังไงก็ไม่มีทางหลุดนะครับ
หลังจากที่เข้าไปที่บ้านพิศนุโลกเกือบสองชั่วโมงนะฮะ
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนั่งรถยนต์ส่วนตัวออกมา
เปิดกระจกพูดคุยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยท่านมาพบ
ก็พบว่าเป็นการรายงานเรื่องคดีกำนันนก
ยังไม่ได้สั่งการอะไรเพราะสั่งไม่ได้
แล้วก็บอกว่าได้เดินดูรอบบ้านพิศนุโลก
ชมว่ามีการรักษาความสะอาดดี และก็จะสลับมาทำงานที่นี่
หรือใช้สถานที่แห่งนี้รับรองแขกแล้วก็จัดเลี้ยง
คงไม่ได้มาพักที่นี่ก่อนที่จะขับรถออกไปนั่นเอง
ดังนั้นวันนี้เราให้น้ำหนักและความสำคัญ
เรื่องของการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
และตำรวจอีกหนึ่งนายพันตำรวจโทวสินที่โดนยิง
น้องคิงค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้ดูภาพนี้กันก่อน
นี่คือภาพล่าสุดเลยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในโรงพยาบาลคืนที่เกิดเหตุ
ก็คือเป็นจังหวะที่มีตำรวจกลุ่มหนึ่ง
พาสารวัตรสิวและตำรวจอีกท่านหนึ่งที่ถูกยิงไปโรงพยาบาล
คือตอนแรกเราให้ดูเป็นภาพนิ่งใช่ไหม นี่ค่ะ ใช่ครับ
ทุ่มสี่สิบสามนาทีระยะห่างจากตอนที่ตำรวจ
พาเพื่อนที่เจ็บมาส่งเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาที

แล้วมีพันตำรวจเอกคนหนึ่งเดินคุยโทรศัพท์เข้ามา ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนมองไปตรงจุดหนึ่ง
น่าจะเป็นห้องที่กำลังยื้อชีวิตหรือว่าเร่งรักษาตำรวจที่โดนยิงนั่นเองนะฮะ ค่ะ